คุณผู้ชมคะฟังข่าวนี้แล้วก็ต้องตรวจสอบ
แล้วก็ต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเร่งด่วนเลยเหมือนกันนะคะ
เคสนี้เป็นเคสผู้ป่วยตกค้าง
ยังตกค้างอยู่ที่บ้านอยู่นะผู้ป่วยโควิดสิบเก้าใช่ไหม

พอเธอติดเชื้อมีอาการไข้ขึ้นแน่นหน้าอก
ปรากฏว่าคือไปโรงพยาบาลไม่ได้
ไม่มีรถมารับไม่มีโรงพยาบาลไม่มีเตียง
ทีนี้รักษาดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านใช้สมุนไพรในการรักษา
ตอนนี้อาการของเธอดีขึ้นก็จริงแต่ไม่รู้เชื้อมันหมดหรือยังไงคะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะวิธีการที่เธอดูแลรักษาตัวเอง
คุณแม่ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยแนะนำให้เธอทำแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะเธอก็เล่าให้ฟังเธอคือนางสาวสิวนาศ
อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ อยู่ที่สายไหมเนี่ยค่ะ
เป็นผู้ป่วยโควิดในคลัสเตอร์ทองหล่อ
ไทม์ไลน์ของเธอเริ่มป่วยมีไข้แน่นหน้าอก

รู้ตัวว่าติดโควิดคือสิบแปดเมษา
ทีนี้ พอรู้ ว่าผลออกมาเป็นบวกแล้วครับสิบสอง

ปรากฏว่าไม่ได้รับการตอบกลับจากโรงพยาบาล
ไม่รู้ด้วยว่าเมื่อไหร่รถจะมารับเธอไปที่โรงพยาบาล
ทีนี้ก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ

ทานวิตามินซื้อจากร้านขายยามากินเอง
แล้วแม่ที่อยู่เมืองนอกก็บอกว่า
ลูกต้มน้ำนะใส่น้ำส้มสายชูนะแล้วดมกลิ่น

นอกจากนั้นเนี่ยเธอก็ต้มน้ำสมุนไพร
พวกหอมแดงขาตะไคร้กระชายขาว

ทำแบบนี้สักครึ่งเดือนอาการดีขึ้นค่ะ

ดังนั้นค่ะอยากไปตรวจอยากไปเอ็กซาเรย์ปอด
แล้วก็ล่าสุดทางผู้ช่วยสอสอเขตสายไหม
นายเอกพบเหลืองประเสริฐประสานโรงพยาบาลให้แล้ว
บอกว่าเดี๋ยวจะมารับตัวไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องไปตรวจเชื้อซ้ำว่าเธอยังมีเชื้ออยู่หรือเปล่านะคะ